มาติดตามเรื่องของทีมชาติไทยกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะลงแข่งในช่วงห้าโมงเย็น
เจอกับฟิลิปปินส์ยังไม่ใช่งานหนักในศึกชิงแชมป์อาเซียนนะครับ
แต่ว่าเป้าหมายเอาจริงเนี่ยถ้ามองแบบเกมต่อเกมตามบทสัมภาษณ์ของทางโค้ชซาบาดอร์ บาโรกาเซีย
ก็จะเป็นเกมที่ใช้ทดสอบผู้เล่นนะครับเพราะว่าจะมีการโรเตชั่นแบบนัดต่อนัดเหมือนกัน
เนื่องจากรายการนี้เนี่ยเตะแบบวันเว้นวันนะครับ
ที่ต้องเจอกันทั้งหมดซาบ้าก็บอกนะครับว่าทีมงานก็เตรียมงานกันมานาน
แล้วก็ทำงานหนักต่อเนื่องกับการแข่งขันรายการนี้
ทุกชาติในสายของทีมไทยทั้งอินโดเมียนมาเวียดนามบรูไนแล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ย
เป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็ต้องเตะทุกสองวันนะครับ
ก็จะได้มีการวางแผนแยกนักเตะเป็นสองชุด
ซึ่งก็มีความมั่นใจกับนักเตะทุกคนอยู่แล้วว่าสามารถทดแทนกันได้
ส่วนที่พักเจ้าภาพก็จัดให้ถือว่าน่าพอใจ
ขณะที่อาหารนักเตะไทยก็เริ่มจะปรับตัวได้แล้วครับ

แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวได้ทั้งหมด ห้า คน สาม ครั้ง

เหมือนฟุตบอลรายการสากลทั่วไปครับ

แกรมหลังจากเจอกับฟิลิปปินส์วันนี้ห้าโมงเย็น
วันที่สี่กรกฎาคมเจอกับเมียนมาห้าโมงเย็น
กรกฎาคมนะครับเจออินโดสองทุ่ม

แล้วก็สิบกรกฎาคมนะครับเจอเวียดนามเวลาสองทุ่ม

แล้วก็รอบชิงสิบห้ากรกฎาคมครับ